เป็นไฟไหม้โรงงานถังพลาสติกนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าบ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยถูกไฟไหม้ไปด้วยค่ะ
ก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ตรงจุดที่ไฟไหม้เนี่ยค่ะเป็นโรงงานผลิตและค้าถังพลาสติก
อยู่ริมถนนพระรามสองแขวงสแหมดำที่บางขุนเทียนกรุงเทพ
บ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ข้างๆได้รับความเสียหายไปด้วยหนึ่งหลังค่ะ
เนี่ยค่ะนี่คือสภาพหลังจากที่ควบคุมเพลิงได้แล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับคุณเจษดาซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่อยู่ติดกับโรงงาน
แล้วโดนไฟไหม้ไปด้วยเนี่ยนะคะเขาเล่าบอกเขาได้ยินเสียงระเบิดดังตูมขึ้นหนึ่งครั้ง
หลังจากนั้นได้ยินอีกหนึ่งตู้มเขาก็เลยเปิดหน้าต่างชั้นสองออกมาดู
พบว่าไฟกำลังไหม้เลยต้องรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
แล้วพาทุกคนหนีออกจากบ้านค่ะบ้านนี้อยู่กันแปดคนผู้ใหญ่หกเด็กสอง
สินก็เสียหายนะคะมีกระจกคอมเพรสเซอร์แอร์แล้วก็ตัวบ้านบางส่วน
ซึ่งเจ้าของโรงงานเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยแล้วก็แสดงความรับผิดชอบแล้วค่ะ
ก็ผมได้ยินเสียงระเบิดก่อน ครั้งหนึ่งแล้วก็ ไม่แน่ใจว่านานแค่ไหน
ก็จะได้ยินอีกครั้งหนึ่งรวมเป็นสองครั้ง ก็เลยมาเปิดหน้าต่างดู
ก็เห็นว่าไฟเริ่มลุกจากบริเวณนี้ครับ ใกล้ๆแล้วก็จากนั้นก็รีบโทรแจ้งหนึ่ง
เก้าหนึ่งแล้วก็พาทุกคนเดินออกไปข้างนอก
ตอนนั้นครอบครัวเราอยู่กันกี่คนเลย
ของผมมีผู้ใหญ่หกคนแล้วก็มีเด็กเล็กสองคน
อืม ตอนนั้นที่หนีออกไปนี่คือไฟแรงหรือยัง

เห็นแล้วว่าจะไฟเริ่มเห็นชัดแล้วครับ

ตอนนั้นตกใจไหมที่แบบลามโดนบ้านเราด้วย?
ก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ารีบตั้งสติได้

ตอนนี้ก็เร่งซ่อมแซมเสาไฟฟ้าและสายส่งแรงสูงค่ะ

เพราะว่าสายไฟก็ถูกไฟไหม้เสียหายไปด้วย
นี่คือสภาพหลังจากควบคุมเพลิงได้

ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของบริษัทสายสื่อสารต่าง
ก็ต้องต่อสายใหม่ทั้งหมดนะคะ